กับเรื่องเนาะที่หลายคนอยากรู้ วันนี้เหมือนยอม

แต่ว่ามีความรู้สึกว่า น้องก็ไม่ได้คนในวงการอะไรอย่างนี้

แล้วก็ไอ้ตัวเล็กเองมันก็ด้วยความมันเป็นเด็ก
เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อยากให้เขาออกกล้องออกอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ว่าวันพรุ่งนี้จะครบหนึ่งขวบหนึ่งปีแล้วนะครับ
ชื่อว่าน้องเป็ดน้ำ
วันนี้จากที่ที่มีออกมาก็อาจจะเป็นว่าน้องน้องต้นหอมนะครับ
มันอยู่ในกรุ๊ปเราในกรุ๊ปหนึ่งอะไรอย่างนี้
แล้วเมอเราก็อยากอวดรูปลูก

แล้วหลังจากนั้นเรื่องก็เลยกลายเป็นแบบ
รู้อยู่ว่าหอมมันมีคนตามไอจีมันต้องไม่รู้กี่ล้านคนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ดีใจว่ามันก็มันก็เป็นเหมือนกับหลานอีกคนนึงของของต้นหอมมันก็ลงรูป
ก็เลยรู้กันแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้ไม่ได้ปิดแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นมุมที่ที่ที่มาบอกอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ได้แต่งครับแล้วก็ไม่คิดจะแต่งงานอยู่แล้ว

อยู่กันมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งก็คือไม่คิดว่าจะมีลูก
จนเราอายุห้าสิบแล้วก็ตัวน้องก็ประมาณสักสามสิบกว่า

มีแล้วมันก็เหมือนกับชีวิตเปลี่ยนเลยครับมันก็มีความรู้สึกว่าเรามีเป้าหมาย
ถ้างั้นมีลูกก็คงดีมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทีแรกไม่คิดว่าจะมีแต่พอมีแล้วมันก็เหมือนกับชีวิตเปลี่ยนเลยครับมันก็มีความรู้สึกว่าเรามีเป้าหมายซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าเราทำเพื่ออะไรเหมือนกัน
แต่วันนี้รู้ว่าเป้าหมายเราคือเราทำเพื่อลูกครับ แต่ถ้าวันนี้ถ้าต้นหอมยังไม่ออกมาเปิดก็จะยังก็จะยังไม่ ก็ไม่ฮะก็ไม่เอ่อถ้าถ้าถ้าถามว่า
ก่อนต้นหอมรู้เนี่ยไอ้ตั๊กก็รู้แล้วหนุ่มก็รู้ว่าหนุ่มกัญชัยก็รู้
จริงหลายคนรู้หมดแล้วครับแต่ว่าพวกเราผู้ชายก็อาจจะไม่ได้พูดกันอะไรอย่างนี้
แต่บังเอิญอีนี่ มันก็เป็นน้องผู้หญิงเราอะไรอย่างนี้
น้องสาวเราอย่างเงี้มันก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโพสต์ถ้าถ้าถ้าหอมไม่ได้โพสต์ก็คงคิดว่าในใจนะครับ
คิดว่าไม่ได้อยากบอกใครเพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนธรรมดา
น้องก็คนธรรมดาแล้วไอ้ตัวเล็กออกมามันก็มันก็มันก็คนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แค่เป็นอีกมุมหนึ่งที่ก็ไม่เราก็ โฟกัสเรื่องงานส่วนมากเราก็ไม่ได้ค่อยเป็นข่าวอยู่แล้วนะครับ
แต่พอหลังจากนั้นออกไปมันก็เริ่มมีคนสนใจไอ้ลูกเป็ดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอาจจะความมันมันน่ารักมั้งอย่างเงี้ยไอ้ตั๊กก็ชอบใครเห็นก็ชอบมันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอวันหนึ่งเราก็ไปออกรายการพี่หนูแหม่มโดยบังเอิญคือเราไปเป็นเกสแล้วก็เอาน้องไปด้วยเอาเอาไอ้เป็ดไปด้วย
แล้วพี่หนุ่มแหม่มก็ชอบก็เล่นกันมาแล้วมันคนแบบยิ้มง่ายหัวเราะง่ายเลยครับ
ใครเห็นก็ก็เหมือนชอบมันหลงรักมันอะไรเงี้ย ทำไม ทำไมถึง ก่อนหน้า นี้ในรายการพี่ป๋อค่อนข้างทำตัวเป็นโสดแล้วก็ พูด ตลอดคนก็เลยมองว่า เมียหรือเปล่า ดู เจ้าชู้ ด้วย เออ ก็ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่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

ห่างกันสักปีหรือสองปีครับ อืมกำลังดี ก็คงต้องแต่ตัวพี่ป๋องก็ไม่ค่อยไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ครับ
ก็ทำงานกว่าจะกลับบ้านก็เช้าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็พยายามถ้า
แต่ว่าของแบบนี้ก็ไม่ไม่ซีเรียสแต่ถ้ามันไม่ได้จริงก็กะว่าจะก็คงคัดเลย
ไม่ได้วางแผนแล้วครับขอให้เขาเป็นคนดีวันนี้พูด
เหมือนพูดกับเขาโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่านะก็จะบอกว่าเป็นคนดีนะรู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปันรู้จักเผื่อแผ่รู้จักให้
รู้จักรับนะกระตันยูกระตะเวทีนะอะไรอย่างเงี้ยรักครอบครัวรักพ่อรักแม่นะ
ก็พยายามบอกเขาแล้วก็ไม่ซีเรียสเลยครับ
โตขึ้นมาเขาเป็นอะไรก็ได้ขอให้เขาเป็นคนดีพอ
คือดีมากคืองงมากคือคือพ่อมันก็หน้าอย่างนี้นะฮะ
แม่มันก็ไม่ได้สวยเลยมากมายอะไรอย่างเงี้ย ลูกมันออกมาก็
ต้องไปเห็นหน้ามันนะครับลองไปหาดูในไอจีได้
แต่ว่าหน้ามันน่าเป็นไอ้ตั๊กบริบูรณ์ชอบมากอะไรอย่างนี้

กะว่าถ้าอีกสักยี่สิบปีข้างหน้าชื่อมันจะต้องเป็นชื่อที่โดดเด่น
น้ำด้วย น้ำด้วย Desperate.
คือคือตอนแรกว่าเฮ้ยจะดีเจไหมจะชื่อดีเจเพราะจัดรายการวิยุ
เพื่อนฝูงเออชื่อตั้งพี่ปังชื่อปืนใหญ่เลย
สรุป ไม่ได้ชื่อเลยก็ไปเรียกเป็ดไปป๋องกับเป็ดอะไรอย่างนี้ครับ

ก็น่าจะแมทกันนะว่าพ่อชื่อป๋องลูกชื่อเป็ดอะไรอย่างนี้ครับ
แม่ชื่อโอครับ ครับผม ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ